คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวความรักของคู่รักที่โด่งดังในโลกโซเชียลนะคะ
มีมี่ผู้ที่มีความพิการบกพร่องบนใบหน้านะคะกับผู้หญิงที่ชื่อว่าน้องบี
น้องบีเนี่ยเป็นผู้หญิงหน้าตาสะสวยเขาคบหากันแล้วก็ในโลกโซเชียลเนี่ยชื่นชมมาก
บอกว่าเป็นความรักที่ไม่ได้ดูกันแค่รูปลักษณ์ภายนอกรักกันด้วยใจจริง
แม้ว่าผู้ชายจะไม่ได้หล่อเหลาไม่ได้มีสตุ้งสตังค์แต่ฝ่ายหญิงก็รักนี่
แต่ปรากฏว่าล่าสุดฝ่ายหญิงเขาโพสต์ภาพว่าเขามีแฟนใหม่แล้วเขาเลิกกันแล้ว
น้องบีนี่คือนางสาวพัสราอบนาคอายุยี่สิบสามนะคะ
มีมี่ชื่อว่านายบุญมีขันทองอายุสามสิบเจ็ดค่ะ
น้องบีโพสต์ภาพคู่กับผู้ชายคนอื่น
แล้วก็บอกว่าเลือกคุณแล้วจะไม่สนใจใครคือเลิกกันแล้ว
ทีมข่าวของเราก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้

ที่อำเภอศรีนรงจังหวัดสุรินทร์ไปเจอกับแม่ของมีมี่
แม่บอกว่าน้องบีเนี่ยเขาเปลี่ยนไปสักพักแล้ว
ออกไปทำงานแต่เช้าแปดโมงกลับมาโน่นสี่ห้าทุ่ม
ถามก็ตอบว่างานยุ่งแล้วก็ทะเลาะกันบ่อย
น้องบีออกจากบ้านไปไม่กลับบ้านมาสี่วัน
มีมี่ออกไปตามหาง้อกันก็กลับมากัน
เดือนก่อนน้องบีบอกว่าลาออกจากงานที่ห้างแล้วนะ
จะกลับไปหาลูกจะไปทำงานที่กรุงเทพ
ข้าวเก็บของออกไปแล้วไม่มาอีกเลย
แล้วก็เนี่ยโพสต์ภาพคู่กับผู้ชายคนอื่นเลย
แม่บอกโอ้โหแล้วที่บอกว่าน้องบีบอก
มีมี่นิสัยไม่เปลี่ยนชอบดื่มเหล้าทำร้ายร่างกาย

บอกว่าออกไปได้สามเดือนสี่เดือนนี่แหละมั้งแต่ก่อนมัน
ไปทำงานอยู่ โลตัส โลตัส
ร้องไห้ทุกวัน ข้าวยังไม่กิน
ไอ้มีมันไม่เคยตีเมียหรอก มีแต่เมียมันแหละทำก่อน
เมียเนี่ยด่าโว้ ไม่อยากพูดหรอก แท้
แต่ผู้หญิงเขาเขาไม่ง้อเขาไม่เอาหรอก
ขนาดอยู่นี่เขาไปทำงานฉันก็มองดู
ฉันว่าอีนี่ตรงตรงมีแหละกิ๊ก ฉันสังเกตดูนะ

ตอนนี้มีมี่ก็กลับมาอยู่บ้านที่สุรินทร์แล้วนะฮะ
ก็เก็บตัวเงียบนะครับไม่ได้อยู่ที่ร้านที่เคยอยู่ที่หาดใหญ่
แล้วก็ไปเจอกันที่นั่นแล้วนะครับร้านนั้นก็ปิดไปแล้ว
ทีนี้เพื่อจะถามความจริงนะฮะจากทางน้องบีนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับน้องบีนะครับ
ก็ให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่ายอมรับว่าเลิกกับมีมี่จริง
สาเหตุมาจากมีมี่ไม่ปรับปรุงตัวเองในหลายเรื่อง
แล้วก็ชอบดื่มเหล้านะส่วนหนึ่งก็เป็นสาเหตุที่เลิกกันนะครับ
ส่วนที่เปิดตัวแฟนใหม่น้องบียอมรับว่าเพิ่งคบกันได้ไม่นาน
ระยะเวลาไม่ขอตอบ แล้วก็ตอนนี้ได้ย้ายไปทำงานที่หาดใหญ่ได้สักพักหนึ่งแล้ว
ซึ่งน้องบีได้ตอบคำถามกับเราเพียงสั้นเท่านั้นนะครับ
บอกว่ากำลังทำงานอยู่นะแล้วก็ตัดสายไป พอพอดี
พอดีเดี๋ยวพี่จะให้นักข่าวไปสัมภาษณ์น้องได้ไหม

เหตุอะไรครับถึงน้องถึงได้เลิกกับมิมี่ครับผม
มันก็ต้องมีปัญหาครอบครัวอยู่แล้วค่ะพี่
ปัญหาคู่ชีวิตมันก็ต้องมีเป็นธรรมดา

เป็นเพราะว่ามิมี่เมาหรือเปล่าครับ

อย่างแฟนใหม่ของน้องเนี่ยรู้จักกันนานยังครับ

ประมาณกี่เดือนได้ครับกี่กี่ปี

ครับ แล้วที่ผ่านมาเราได้คุยกับมิมี่บ้างไหมฮะ

น้องครับแล้วแล้วเราเราเลิกกับมิมี่นี่
เราเรารู้สึกยังไงบ้างเราเสียใจอะไรบ้างไหม

แต่ว่าในเมื่อเขาไม่ปรับปรุงตัวเอง
หนูก็ไม่รู้จะไปต่อยังไง
การที่เขาไม่ปรับปรุงตัวเองนี่มันมาจาก

อย่างเช่นเมาเหล้าหรือว่าตบตีเราหรือเปล่าครับ

เป็นเหตุผลของทั้งคู่นะ ใช่แต่มันดังในโลกโซเชียลตอนนี้นะคะ